คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งตามความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายบุกเดี่ยว
คือควงมีดสปาต้าแล้วก็เข้าไปในร้านสะดวกซื้อที่โคราช
จี้ชิงเงินที่อยู่ในตู้เซฟได้มาสองล้านกว่าบาท
เรื่องนี้มันแหม่งนะคะเพราะว่าไง
เพราะว่าเอ๊ะทำไมถึงรู้ว่าเงินอยู่ในตู้เซฟแล้วอยู่เยอะขนาดนั้น
ทำไมไม่เอาเงินในแคชเชียร์ในลิ้นชักแคชเชียร์
รู้ด้วยกุญแจตู้เซฟเก็บอยู่ที่ไหน
แล้วตอนนี้พอไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดเนี่ยปรากฏว่าคนก่อเหตุเนี่ย
ตัวเล็กเอ๊ะหรือจะเป็นผู้หญิง

ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อประมาณตีสองครึ่งของเมื่อวาน

คนร้ายเดินมาจากมุมมืดเข้ามาในเซเว่น
ใส่กางเกงขาสั้นใส่แจ็คเก็ตแดงรองเท้าผ้าใบขาว

แล้วดูเป็นคนตัวเล็กสูงสักประมาณ๑หกสิบถึง๑หกสิบห้าเซนติเมตร

คือเดินเข้ามาเหมือนกับเป็นคนคุ้นเคยกันคุยกัน
แล้วก็เดินเดี๋ยวดูจังหวะนี้จะเลี่ยงออกไปออกไปจากกล้อง

แล้วหลังจากนั้นเป็นช็อตที่คนร้ายเนี่ย
เดินเข้าไปที่ตรงเครื่องคิดเงิน
แล้วก็ไปหากุญแจ ก้มเงย
เปิดช่องเก็บธนบัตรใต้เคาน์เตอร์
แล้วก็มีพนักงานของร้านเนี่ยนะที่รู้ไง
ว่าแบงค์พวกนี้จะเก็บไว้ที่ไหน
หลังจากนั้นคนร้ายก็โกยเงินใส่กระเป๋าเป้
คือแบบใจเย็นเลยคุณผู้ชม ค่ะ
จังหวะนี้เห็นไหมคะที่เราวงไว้ให้
คือรู้ไปหมดเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหน

เขาวางมีดเอาไว้ที่พื้นตรงนี้

ว่าว่าใครจะมาปกติอาวุธพวกนี้

เกิดมีเจ้าหน้าที่หรือว่าแบบมีพนักงานจะเข้ามาถึงตัว

ทีนี้พอดูจากภาพทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม

คนร้ายเนี่ยดูสูงแบบ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า นี่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า
แล้วดูลักษณะการแต่งตัวเนี่ยก็เหมือนกับผู้หญิงนะ
อาจจะมีผู้ที่ร่วมก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคน
แล้วมีคนในร่วมรู้เห็นด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าทำไมคนร้ายถึงรู้ความเคลื่อนไหวในร้านทั้งหมดเลย

เอาทีแรกก่อนจะเป็นข่าวนี้ดิฉันก็ไม่รู้

เข้าใจว่ามีลิ้นชักแคชเชียร์

คือจริงเขาบอกว่าคือธนาคารยังไม่เปิด

ก็เลยยังไม่ได้เอาเงินเข้าเงินก็เลยกองอยู่ในนั้น

แล้วเวลาก่อเหตุเนี่ยห้านาที
คือมันติดเสาร์อาทิตย์อย่างที่บอกถูกไหม
แล้วมันมีเงินอยู่ในร้านเยอะมันเป็นช่วงสิ้นเดือน
ร้านยังไม่ได้เอาเงินไปฝากธนาคาร
แล้วทำไมคนร้ายถึงมาเลือกช่วงเวลา

เดี๋ยววันนี้จะมีการเรียกพนักงานในร้านทุกคน

แล้วก็คาดว่าน่าจะตามจับตัวคนร้ายได้เร็วนี้นะคะ
เอาจริงนะเห็นข่าวแบบนี้ไม่เคยมีคนร้ายรอดสักรายนะคะ